ส่วนกรณีที่เมื่อสี่วันก่อน
เมื่อแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ภรรยาของนายสงกูลหงร่อน
ซึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะฮะ
เขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเขาสมิง
บอกว่านายสงกูลเนี่ยหายตัวไป

ลูกชายบอกทิ้งพ่อไว้ในป่า

แต่ว่าก็ให้การแบบวกไปวนมาหลายสิ่งหลายอย่างคือจับใจความไม่ค่อยได้
เพราะว่าคุณลุงสงกูลเนี่ยที่อายุเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็มีอาการหลงลืม
ส่วนลูกชายคนนี้ฮะเสื้อเสื้อดำคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามเนี่ย
ลูกชายเนี่ยนะอายุยี่สิบสามชื่อนายขเชนนะครับ
ก็มีอาการป่วยพิการทางสมอง
เพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ติดยาเสพติด
ค่ะ ติดกัญชาอย่างหนักเลย วันที่เจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบสวนสอบปากคำว่าเออ
พ่อไปทิ้งไว้ไหนเนี่ยทำไมไปปล่อยไว้ป่า
เขาบอกว่าทิ้งพ่อไว้ในป่าเนี่ยนะไปปล่อยไว้ตรงไหนอะไรยังไง
เพราะว่าหากันไม่เจอเนี่ย ตรวจสารเสพติดในร่างกายเจอกัญชาด้วย
แล้วก็พูดวกไปวนมาให้การไปหัวเราะไปพูดไปหัวเราะไปอะไรแบบนี้
ใช่บอกว่าปล่อยพ่อไว้มั่งบอกว่าถีบพ่อลงอ่างเก็บน้ำไปแล้วมั่งนะ
แต่มีชาวบ้านบอกว่าเจอพ่อลูกคู่นี้ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
อ่าแต่สักพักเนี่ยลูกเนี่ยขี่ออกไปคนเดียวตั้งแต่แปดสิงหาคมนะครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงในช่วงเวลานั้นดูก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ประเด็นสำคัญเนี่ยมึงเอาเขาทิ้งไว้ไหนประเด็นสำคัญเนี่ยมึงเอาเขา ฮะก็บอกทิ้งอยู่นี่เอง
อยู่นี่แล้วไม่หาไม่เจอ ก็จะรู้เขาเขาไม่อยากเจอแหละ
ถ้าเขาอยากเจอเขาคงออกมาให้เจอแล้วแหละ โอ้โห ผมก็ผมก็ยอมรับไง
ผมก็ยอมรับตรงๆอะผมก็ไม่ได้โกหกอะไรผมก็บอก แต่ทีนี้ว่าพี่อยากรู้ ทำทำอะไรพอบ้างตอนเนี้ย ไม่ท
ผมก็บอกผมว่าพ่อออกมาจริงไม่ทำอ่ะนะผมไม่ทำหรอกพ่อผมอ่ะ
พ่อผมอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วใครจะมานั่งทำพ่อตัวเองฮะ
เคยอย่างมากสุดก็ผลักแกนั้นน่ะ นี่ฮะคือวันนั้นเนี่ย
ขเชนบอกว่าปล่อยพ่อทิ้งไว้ที่ แถวซอยจันเพล
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะวันนั้นแปดสิงหาคม
ขี่รถกลับบ้านคนเดียวที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดอืมอ่า
แม่ซึ่งอายุเจ็ดสิบนะพ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแม่ก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพเมืองตราดนะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าสามีก็หลงลืมนะ
เพราะว่าก็ติดสุราดื่มเหล้าด้วยและอายุมากแล้วด้วย
ส่วนลูกชายเองก็เนี่ยฮะ ติดกัญชา มีอาการพิการทางสมอง
คืนวันนั้นช่วงเวลานั้นก็หากันนานครับเพราะกลัวว่าจะพลัดตกน้ำหรือเปล่า
ในพื้นที่เนี่ยฝนตกทั้งวันนะฮะแล้วมีอ่างเก็บน้ำอยู่ด้วย
ที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจสพเขาสมิงนะครับ
ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิตในอ่างเก็บน้ำ
ในพื้นที่หมู่หกบ้าน ทุ่งพีชตำบลวังกระแจอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะฮะ
แล้วก็ ให้ญาติมาดู ซึ่งญาติเขาบอกว่าดูจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ย ค่ะ
ดูจากสิ่งต่างในศพแล้วนี่คือนายสงกูลที่หายตัวไปอย่างแน่นอน
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ย้อนไปหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่นายขเชนให้การวกไปวนมาตั้งแต่วันเกิดเหตุ
วันนั้นบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปกับพ่อแล้วเถียงกันมีปากเสียงกัน
ซึ่งรายงานล่าสุดเขาก็ให้การก็ไม่รู้จริงหรือไม่จริงอะไรยังไงอีกนะ
บอกว่าพ่อไม่ยอมไปขอสาวให้ เลยโมโหพ่อแล้วก็ทิ้งพ่อไว้ในป่า
พี่สาวต่างแม่บอกว่าสอบถามน้องชายแล้วน้องบอกว่าถีบพ่อตกลงน้ำด้วยนะ
แถวนั้นมีอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่าแล้วก็ยังบอกว่าหาไปเถอะ
เจออีกทีคงเป็นศพไปแล้วนี่ กู้ภัยกับฝ่ายปกครองก็หากันนานฮะ
หากันมาสามวันตั้งแต่แปดสิงหาคมที่ได้รับแจ้งเหตุ
หาทั้งในป่าทั้งในแหล่งน้ำบริเวณใกล้เคียงจนล่าสุดเมื่อคืนครับ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เป็นแรงงานทำสวนชาวกัมพูชา
บอกว่าไปเจอศพลอยน้ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำทุ่งจรอง
ห่างจากซอยจันเพ็ญที่นายขเชนให้การในครั้งแรกว่าทิ้งพ่อไว้กลางทางเนี่ย
ประมาณสามกิโลเมตร นายคเชนบอกว่าทิ้งพ่อไว้ที่ซอย
แต่บอกพี่สาวว่าถีบพ่อลงน้ำเออมันก็ดูค่อนข้างจะสอดคล้องกันอยู่
ที่เกิดเหตุนะครับผู้ตายสวมเสื้อยืดลายขวางนะครับ
กางเกงขายาวเป็นผู้ชายนะฮะสภาพศพขึ้นอืดลอยน้ำ
คว่ำหน้าอยู่ในอ่างเก็บน้ำกู้ภัยก็นำศพขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็ให้ทางภรรยาของนายสงกูลที่แจ้งความคนหายไว้มาตรวจสอบนะครับ
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าดูจากรอยสักสร้อยคอที่สวมใส่แล้วก็เสื้อผ้า
นี่คือสามีของเขานะฮะตอนนี้ก็คือต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ว่าตกลงแล้วการเสียชีวิตนั้นจะเกิดจากอะไรจะมีร่องรอยการทำร้ายหรือไม่
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะครับ ว่าเอ๊ะนายขเชนที่เอาพ่อไปปล่อยทิ้งป่าไว้
อืม จะนำไปสู่การเสียชีวิตแบบไหนยังไง มีร่องรอยของการทำร้ายอย่างเช่นการถีบ ค่ะ
อืมแล้วเขาตกลงไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงค่ะ แต่เหมือนนายคเชนก็พยายามจะบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายพ่อใช่อะไรแบบเนี้ย แต่ก็คือพูดจาวกไปวนมามาก
ใช่ขนาดวันที่พาไปหานะพยายามพาไปดูเนี่ยอืม
เจ้าที่ให้หาอยู่สี่ชั่วโมงต้องพากลับ เพราะแบบโอ้โหวนไปวนมาจุดนู้นจุดนี้ไม่เหมือนเดิมสักครั้ง ค่ะ